คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้ต่อ
เพราะว่าเกิดคำถามเยอะนะคะว่าโอ้โหในโรงเพาะเห็ด
มันอันตรายถึงขั้นนี้เชียวหรือเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสามศพ
ในโรงเพาะเห็ดที่นครราชศรีมาแต่มันมีประเด็นที่เมื่อวานนี้
เราก็นำเสนอไปคร่าวแล้วอะนะคะมันมีช่วงจังหวะที่
ตอนที่จะเข้าไปในโรงเพาะเห็ดเนี่ยมันควรจะต้องเปิดทิ้งไว้
ให้อากาศมันถ่ายเทก่อนจะเข้าไปเสียชีวิตสามศพนะคะ
คือหลานเข้าไปคนแรกแล้วก็ตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
น้าเข้าไปช่วยคือน้าที่เข้าไปก็ไปกันสองสามีภรรยา
กลายเป็นว่าระหว่างที่ช่วยเนี่ยค่ะขาดออกซิเจนขาดอากาศหายใจ
เสียชีวิตสามศพเลยแล้วก็สภาพศพก็คือเหมือนกับ
พยายามจะดึงจะช่วยเหลือกันอยู่เนี่ยค่ะ
แล้วก็ความสูญเสียของครอบครัวนี้มันน่าเศร้าใจจริงค่ะ
ข้างบ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ สิบสาม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา
ทุ่มคืนวันที่สิบกรกฎาคม
นายนัทธพลอัคคีสำรงอายุยี่สิบเจ็ดเข้าไปในโรงเห็ด
หายใจไม่ออกส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
นายบุญเหลือจันนอกอายุสี่สิบเจ็ดนางสายพินอัคคีสำรงอายุสี่
สองสามีภรรยาซึ่งก็เป็นน้าของนายนัทพลได้ยิน
วิ่งเข้าไปช่วยหลานพยายามดึงร่างของหลานขึ้นมา
แต่ระหว่างที่ดึงระหว่างที่ลากช่วยเหลือกัน
กลายเป็นว่าน้าเนี่ยที่เป็นสามีภรรยาเนี่ยค่ะขาดออกซิเจนไปด้วยทั้งคู่
เสียชีวิตสามศพเลยนะคะน่าหดหูใจนะคะอย่างที่บอก
สภาพศพคือเหมือนกำลังคอยพยายามจะช่วยเหลือกันอยู่อะค่ะ
และยิ่งสะเทือนใจไปมากกว่านั้นทีมข่าวของเรา
ไปเจอนางสาวนิชาจันนอกอายุ สิบแปด
ลูกสาวคนเดียวของนายบุญเหลือและนางสายพินค่ะ
น้องบอกว่าโอ้โหครอบครัวเรามีกันสี่คน
แต่เนี่ยพ่อกับแม่เสียชีวิตไป เหลือแค่ตัวน้องอายุสิบแปด
แล้วเหลือคุณปู่ค่ะคุณปู่ภูลจันนอกอายุเก้า
น้องบอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไงน้องก็เพิ่ง๑๘
ต้องดูแลคุณปู่อายุเก้าสิบ สูญเสียเสาหลักไปถึงสองคน
นี่คุณปู่นั่งอยู่กับพื้นเห็นไหมคะ
คุณปู่ภูลอายุเก้าสิบแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้นะคะในหวานอัคคีสำรงอายุ
พ่อของนายนางสายพินเป็นคุณตาของนายนัทพล
บอกว่าไม่เป็นไร หลานสาววัยสิบแปดคนนี้ เดี๋ยวดูแลเอง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด
เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว
ก็เรื่องของอาชีพเพาะเห็ดฟางขายเนี่ย
ตอนนี้ให้ครอบครัวเลิกเลยนะคะ

นางส้มปิ่นเพียงกระโทกอายุห้าสิบ
พี่สาวของนายบุญเหลือก็บอกตรงกันกับนายหวานว่า
เพาะเห็ดขายของครอบครัวจะหยุดลงเพียงเท่านี้ค่ะ
คือรื้อโรงเห็ดออกหมดเลยคุณผู้ชม
เพราะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ไม่มีใครอยากทำต่อแล้ว
รับไม่ได้ทำใจไม่ได้
สมาชิกในครอบครัวต้องจากไปเพราะโรงเห็ดของครอบครัวตัวเอง
มันเป็นเรื่องที่ฝังใจ ไม่ทำแล้วนะคะ
เพราะเห็ดโรงเห็ดอะไรเนี่ยลื้อออกหมดไม่ทำแล้ว

นายจิติพงศ์ศรีมีงามอายุสามสิบ

เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอเหตุการณ์เฉียดตายคล้ายกันเลย
เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเขารอดตายมาได้ยังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ผมใช้เวลาเข้าไปประมาณห้าวิได้ผมเกือบตายออกมานะครับ

ม่านตามันจะปิดครับแล้วจะสลบไปเลย
แล้วก็ ถ้าผมสูดสูด อากาศในนั้นเข้าไปอีกสัก ปืดหนึ่งเนี่ย
ผมว่าผมสลบเลยแล้วผมก็ตายตายในนั้น
ผมก็เลยกั้นหายใจออกมา
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเคยเจอกับเหตุการณ์คล้ายกันเลย

แล้วมันเหมือนกับมีกลิ่นแก๊สพิษอยู่ในนั้นน่ะนะคะ
หายใจไม่ออกแสบจมูกแสบตาหน้ามืด
วินาทีรู้สึกเหมือนจะตายอะค่ะวิธีเอาตัวรอดของเขาก็คือกลั้นหายใจแล้วรีบวิ่งออกมา นายจิตติพงศ์บอกว่าถ้าหายใจเข้าไปอีกคือคงสลบและเสียชีวิตแน่ๆก็เลยมั่นใจว่าเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นกับทั้งสามคนที่เสียชีวิตในโรงเพาะเห็ดก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันกับกับนายจิตติพงศ์เองอะนะคะ คือมันไม่ใช่แค่คนที่เข้าไปในโรงเห็ดแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ
คือสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็เป็น เช่นถ้าไก่เดินผ่านโรงอบเห็ด
แล้วสูดดมกลิ่นเข้าไป ไก่อะค่ะ ชักเลยนะคะ คือไก่ชักเลยแต่ไม่ถึงกับตายนะ ครับ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้านในของโรงเพาะเห็ดคือแค่ไก่เดินผ่านแล้วได้กลิ่น ไก่ชัก
เรื่องโรงเห็ดเนี่ยค่ะเราได้โทรศัพท์ไปสอบถามนายอุทัยหนูวุ่นเกษตรอำเภอคอนบุรี
เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้แก๊สพิษเนี่ยมันเกิดจากการนำกากมันสำปะหลังไปหมักประมาณห้าวัน
ก่อนนำปุ๋ยคอกปูนขาวและบางรายมีการผสมปุ๋ยลงไปด้วยในโรงเรือนโรงเพาะเห็ดมันเป็นลักษณะปิด
ดังนั้นถ้าปิดมันเอาไว้เนี่ยหลายวันเนี่ยมันจะมีแก๊สอยู่ด้านในครับพอเปิดปุ๊บเขาบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเปิดปุ๊บแล้วเข้าไป
มันยังมีแก๊สพิษอยู่ในนั้นนะคะ อ่าในแปดชั่วโมงเนี่ย
ที่มีการอบเนี่ยมันก็จะมีการสะสมของก๊าซเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อผู้ที่ เข้าไปตัดเส้นใยนะครับ
โดยที่ว่ายังไม่ทันที่จะเปิดโรงเรือนทิ้งไว้นะครับ
อย่างน้อยก็ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ามากสุดก็หนึ่งวันนะครับ
เกษตรอำเภอบอกว่าผู้เสียชีวิตคนที่เป็นหลานน่ะนะคะ จะรีบไปเข้ากะต่อ
ก็เลยไม่ได้เปิดระบายอากาศรอคือจริงแล้วก่อนจะเข้าไปต้องเปิดระบายอากาศรออย่างน้อยคือสามชั่วโมง
ก่อนจะเข้าไปในโรงเพาะเห็ดได้
ปกติในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีมีเกษตรกรปลูกเห็ดฟางจำนวนมาก
ก็มีความเชี่ยวชาญทำฟาร์มเห็ดกันมายี่สิบกว่าปีไม่คิดว่าจะเกิดเหตุสลดแบบนี้
เกษตรอำเภอก็เลยฝากไปถึงผู้ที่เพาะเห็ดฟางนะคะต้องระมัดระวัง
ในขั้นตอนนี้ควรเปิดให้อากาศถ่ายเทก่อนจะเข้าไปทำงานในฟาร์มเห็ดที่เป็นโรงเรือนลักษณะปิด
เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาศพของทั้งสามได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอัมพาผลบ้านอังโกนหมู่สองนะคะ
ทั้งสามศพตั้งในศาลาเดียวกัน ญาติพี่น้องอยู่ในความโศกเศร้าค่ะ
จะได้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ค่ะ